มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีที่ให้คุณผู้ชมฟังดีนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งก่อเหตุยิงแฟนของคู่มั่นตัวเอง

สับสนคือมีสามคนแหละมีสามคน

ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแอ๋มคุณแอ๋มเนี่ย

หลังจากนี้ไปขออนุญาตเรียกว่าคุณเบ้น

หลังจากนั้นแอ๋มไปสืบทราบว่าเบ้นมีภรรยาอยู่แล้ว
สืบทราบว่าเบนส์มีภรรยาอยู่แล้ว ขอเลิก

หลังจากนั้นนะคะแอ๋มไปคบกับแฟนเก่าของตัวเอง

นายอภิษฎซึ่งเป็นคู่มั่นเนี่ย
ที่ตัวเองมีแฟนอยู่แล้วแต่ยังไปมั่นกับแอ๋มเนี่ยนะคะ

ก็เลยเอาปืนไปยิงเจมส์

แต่ค่อยฟังไปมันเป็นคดีเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อในตำบลบางกุ้ง

ที่เกิดเหตุพบศพนายปรมินเทพประทุมหรือเจมส์
อายุยี่สิบเก้าปีนอนจมกองเลือด
มีนางสาวแอ๋มเพื่อนสาวคนสนิท
นอนกอดศพนั่งกอดศพร้องไห้อยู่
บนถนนมีรถยนต์จอดอยู่

ในรถมีตะก้าเสื้อผ้ามีถุงบรรจุเครื่องสำอางของผู้หญิง
ส่วนผู้ก่อเหตุผู้หญิงให้การว่าชื่อว่านายอภิษฎ
เนียมมุสิกหรือเบ้นอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นคู่มั่นของแอ๋ม
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าในเจมส์
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะขับรถคันดังกล่าวไปทำธุระ
นางสาวแอ๋มนั่งมาด้วย
ระหว่างทางกลับบ้านค่ะ
ก่อนจอดรถที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
นายเจมส์เดินลงไปซื้อของในร้าน

ขับรถไปจอดที่ด้านหน้ารถของผู้ตาย

จังหวะเดียวกันในเจมส์เดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อ ยิงถูกยิงเขา
ที่หน้าผากหนึ่งนัดแขนขวาหนึ่งนัดชายโครงด้านซ้ายอีกหนึ่งนัดเจมส์เสียชีวิต

หลังจากก่อเหตุ
เดินขึ้นรถขับรถเนี่ยขับรถมาจอดไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ

ขึ้นรถหลบหนีไปเลยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
เรื่องของพิธีทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของศพ
ตอนนี้ญาติผู้ตายก็คือญาติของในเจมส์
มนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่เกิดเหตุ
ก่อนจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดโพนิมิตร
ซึ่งทางญาติเองไม่ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะคะ
บอกเพียงว่าในเจมส์เป็นคนดีเป็นเสาหลักครอบครัว
ไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่คิดว่าจะมาถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้
ไปสอบถามครอบครัวของนางสาวแอ๋ม
ครอบครัวเป็นธุรกิจรับเหมารายใหญ่ในจังหวัดนะคะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเคยคบหานางสาวแอ๋มเนี่ยนะคะ
เคยคบหากับผู้ตายมาสี่ปี

เคยคบกันตั้งสี่ปีแล้วก็เลิกกันมาสองปี

ระหว่างนั้นทำธุรกิจอะไหล่รถยนต์ร่วมกัน
จากนั้นก็เลิกลากันไปกิจการก็เซ้งไป
ฝ่ายหญิงไปเข้าพิธีมั่นกับในเบ้นซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
ในเบ้นเนี่ยเป็นลูกเจ้าของสวนปามรายใหญ่
และเป็นการมั่นที่ค่อนข้างใหญ่ระดับจังหวัดช่วงนั้น

สินสอดสามล้านบาทมั่นเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
จากนั้นวันที่ห้าค่ะห้าธันวาคมปีที่แล้ว
ข้อความบอกว่าไม่ใช่วันนี้ที่จะรัก ไม่ใช่วันนี้ที่จะรัก
นี่เป็นช่วงงานนะคะช่วงงานงานใหญ่โตเลยงานใหญ่โต
แต่ว่าสุดท้ายแล้ววันที่ห้าเหมือนจะมีอะไรแตกหักเกิดขึ้น
ระหว่างสองคนนะคะ ขณะที่ในนิก
เพื่อนรุ่นน้องผู้ตายเล่าว่าเจมส์เนี่ยผู้ตายเลิกลากับแอ๋มได้ครึ่งเดือน
เขาก็บอกกับเพื่อนว่ายังรักแล้วก็จะรอแอ๋มถึงขั้นให้เพื่อนพาไป
ถ่ายรูปคู่กับของที่เขาเคยให้ไว้ด้วยกัน
แล้วก็มีข้อความภาษาอังกฤษว่าเธอจะเป็นนางฟ้าของฉันเสมอ
จนแอ๋มกับนายเบ้นในเจมส์เศร้าหนักแล้วก็เก็บตัวเงียบช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของในเบ้นนะคะ
คู่มั่นของนายแอ๋มพบว่าบ้านปิดเงียบมีเพียงแม่บ้านบอกว่าเท่าแก่ไม่อยู่
ออกไปทำงานกันหมดครับหลังทราบเหตุทุกคนในบ้านตกใจ
เพราะว่าในเบ้นไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนเลยหมายถึงผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
บ้านใหญ่โตเลยนะก่อนหน้านี้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบที่บ้านค่ะ
ก็เท่าแก่รับปากกับตำรวจไว้ว่าถ้านายเบ้นติดต่อกลับมา
จะประสานมอบตัวมาทันทีนะคะ นางสาวแอมที่นั่งมาในรถ
กับผู้ตายเนี่ยอยู่ในอาการขวัญเสียให้ปากคำไม่ได้นะคะ
แต่ว่าก็มีนัดพบกับตำรวจเหมือนกันพรุ่งนี้ ศาลสุราษฎร์ธานีออกอนุมัติ
สารออกหมายจับแล้วนะคะออกหมายจับในเบ้นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืนไปในเมือง
หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุจำเป็น
พร้อมเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ